ต่อที่ปัญหาเรื่องของยางพาราตกต่ำกันบ้าง
คุณผู้ชมครับทางด้านของชาวสวนยางจังหวัดนครพนม
มีการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสอีกแล้วนะครับ
มีการไปปลูกถั่วฝักยาวแซมต้นสวนยางพารา
ส่วนการชุมนุมของชาวสวนยางพาราอำเภอทุ่งสงศ
จังหวัดนครศรีธรรมราชตอนนี้แก่นำมีการแยกย้ายไปหารือกันก่อน
ว่าจะมีการกำหนดท่าทีการเคลื่อนไหวต่อไป

โดยให้เหตุผลว่าสถานที่ไม่เหมาะสม
หากใช้เป็นสถานที่รวมพลชาวสวนยางอาจจะไม่สามารถกดดันหรือเรียกร้องจากรัฐบาลได้
ทำให้นายทศพลขวัญรอดประธานภาคีเครือข่ายชาวสวนยางพาราและปาล์มน้ำมันแห่งประเทศไทย
ได้ออกเดินทางไปพบกับตัวแทนชาวสวนยางพาราจากภาคอื่นในกรุงเทพมหานครนะครับ
ขณะที่นายมณัฐบุญพัฒน์นายกสมาคมคนกรีดยางและชาวสวนยางรายย่อย
เดินทางไปจังหวัดสุราธานีเพื่อไปพบกับแก่นำชาวสวนยาง
หวังหามรือกำหนดการเคลื่อนไหวต่อจากนี้ไป
แก่นำบางส่วนแยกย้ายไปยังจังหวัดต่างในภาคใต้เหมือนกันนะครับ
ไปหามรือกำหนดวิธีการเคลื่อนไหวในวันพรุ่งนี้
เพื่อให้ข้อเรียกร้องเป็นเอกภาพและเป็นไปทิศทางเดียวกัน
โดยแก่นำชาวสวนยางได้ให้ข้อมูลว่าวันพรุ่งนี้จะเคลื่อนไหว

ขณะที่ตอนนี้กำหนดกำลังกำหนดแนวทางการเคลื่อนไหว
หากมีความชัดเจนก็จะแถลงให้กับสื่อมวลชนรับทราบต่อไป
ส่วนชาวสวนยางจังหวัดนครพนมตอนนี้พลิกวิกฤตเป็นโอกาส

นางเกษรจันทรวงนะครับชาวบ้านหนองสังอำเภอนาแก่
ลงทุนทำสวนยางกว่า๒๐ไร่มานานกว่า๓ปีแล้ว
ตอนนี้หันไปปลูกถั่วฝักยาวพันธุ์พื้นบ้านขาย
สร้างรายได้มากกว่า๑ปีแล้ว
เพราะว่าหวังหมดหวังกับเรื่องของราคายางพาราตกต่ำนะครับ
โดยใช้พื้นที่นำร่องหนึ่งไร่ขุดหลุมตามแนวร่องสวนยาง
ลูกถั่วฝักยาวครับเป็นถั่วฝักยาวปลอดสารพิษ

ใช้เวลาในการดูแลก็ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วัน
ก็สามารถเก็บผลผลิตส่งขายกิโลกรัมละสามสิบห้า
หรือ สาม กิโลกรัม หนึ่งร้อย บาทนะครับ
เดือนที่ผ่านมามีพ่อค้าแม่ค้าซื้อแบบไม่อั้นครับ
สร้างรายได้เกือบหนึ่งแสนบาท
ถือเป็นความสำเร็จในการปลูกพืชในสวนยาง
จึงเตรียมขยายพื้นที่การเพาะปลูกเพิ่มต่อไปครับ